ไปที่สาวคนนี้บ้างค่ะซูริซูซานน่านะคะ ฟังชื่ออาจจะไม่คุ้นๆนะคะเดี๋ยวเห็นภาพเลยนะคุณผู้ชม
บอกเลยว่าคนนี้แจ้งเกิดมาจากเรื่องบุภเพสันนิวาสจำได้ไหมคะคนยืนนะคนยืนข้างหลังอ่า
หน้าสวยแบบนี้คุณผู้ชมค่ะคือตอนแรกนะว่าพูดตรงก็อยู่ช่อง๓
แต่ดันมาโผล่อีกช่องหนึ่งได้ไงนะคะ

พอไปถามเจ้าตัวเจ้าตัวบอกว่าหนูไม่รู้จริงอะพี่

ใช่ไม่ใช่สายซิ่ง

ตอนนี้ก็โสดค่ะทำงาน
ยังไม่ค่อยได้เหลียวมองใครอะ
ยังแบบยังไม่ได้มีที่ถูกใจเท่าไหร่
ใช่ก็เหมือนโฟกัสงานนะคะใช่

อะไรอย่างเงี้ย นะคะคนละซูซานกันนะคะปิดคน

แต่ในวิกิพีเดียนะบอกอยู่ช่องวันแล้วจ้าตอนนี้

ผู้จัดการดีกว่าเพราะว่าหนูไม่รู้นะคะ